คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปที่จะให้ดูเนี่ยนะฮะ
บางทีเราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเหมือนกันนะ
เจอกับอะไรที่มันผ่านหูผ่านตา
ในช่วงยามกลางค่ำกลางคืน
เห็นไม่ชัดสรุปแล้ว
ใช่ใช่คนหรือเปล่าเนี่ย

นี่เดินอยู่ เดินอยู่
สักพักยังไงยังไง

รถก็ไหลไปแล้วก็แล้วก็ไปอย่างนี้เลย
ตกลงว่า

โอ้ยขนลุกแล้ว

คุณพี่เจ้าของคลิปเขาก็บอกว่า

ไม่ใช่ผีหรือวิญญาณแต่ประการใด
โอ้ยก็บอกว่ายายน่ะอยู่แถวนี้แหละ
เคยมีคนเห็นอยู่หลายครั้งแล้ว
บางทีแกก็จะมาโบกรถกลางถนนแบบนี้เลย
เออแบบนี้เห็นแล้วน่ากลัวจริงๆนะ
คือเราโล่งใจอยู่อย่างตรงที่ว่า

อย่างน้อยก็เป็นคนแน่จับต้องได้แหละ

คุณยายครับกลางค่ำกลางคืนแบบนี้

อันตรายค่ะอันตรายทั้งตัวคุณยายเอง

ยังเคราะห์ดีโชคดีที่รถคันนี้เขามาช้า
เขาค่อยมาแล้วก็เห็นชะลอทันนะ

มันจะกลายเป็นอุบัติเหตุที่น่าสลดใจมากเลยนะครับ
เอางี้ละกันใครที่อยู่แถวนั้น

เอาช่วยเป็นหูเป็นตาสอดส่องบอกคุณยายเขาทีหรือไม่
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองไปคุยกับคุณยายเขาหน่อยไหม
ค่ะหรือลูกหลานอย่างนี้นะ
ดูแลคุณยายว่าคุณยายอยู่ปลอดภัยดีไหมอยู่ในบ้านหรือเปล่า

มันอะไรที่พร้อมจะเรียราชมันมาหมดครับ

ใช่ ไม่อยากคิดมันก็น่าคิด
เอาเป็นว่ายังไงดีให้คุณยายอยู่ในบ้านอย่างปลอดภัย
ฝากลูกหลานดูแลกันด้วย